และท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเป็นอะไรไป
เพราะประเทศไทยกำลังจะมีวัคซีนที่ชื่อว่า

เมื่อไหร่ฮะคือจะหลดปากกาเซ็นกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
หมอหนูอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยมาเป็นสักขีพยานด้วย

มีท่านอธิบดีท่านเป็นคนเซ็น
คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค

มาเมื่อไหร่ยี่สิบล้านโดสฮะ

มาเมื่อไหร่ ยี่สิบ ล้านโดส
ตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบ

ขึ้นอยู่กับขั้นตอนและกระบวนการ

แต่ในสัญญาเขาก็มีกำหนดกรอบกว้างไว้ใช่ไหม

สี่ก็คือ สาม เดือนสุดท้ายของปี หก
ดังนั้น ยี่สิบ ล้านโดสที่ว่านี้ถามวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้

แต่ว่าหมอหนูอนุทินชายวิรากูลก็ยืนยันแล้วว่า
ไม่ใช่ซื้อขาดนะไม่ได้ซื้อขาดคือไม่ได้ซื้อครั้งนี้แล้วจบเลย
เดี๋ยวซื้อครั้งนี้ ยี่สิบ ล้านโดส และปีหน้าเป็นต้นไป

ขอยกมือได้ไหม ใช้เวลาสั้นๆสามสิบวินาที ยกมือทำไมฮะ
ขอพูดถึงประเด็นนี้นิดหนึ่ง ใช้เวลาในการสั่งซื้อ เชิญ
กว่าจะได้ของไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้า
ถามว่าความตายความเจ็บปวดของคนรอได้ไหม
ตอนนี้คนตายเหมือนใบไม้ร่วงอะค่ะ
คือความตายมันรอไม่ได้นะคะและที่สำคัญจำได้ไหมเกาหลีใต้เขาใช้ความสัมพันธ์
ทางการทูตในการเจรจาขอวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาก่อนแล้วเขาก็ได้ทำไมเราไม่ใช้ความสัมพันธ์ทางการทูต
รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ไหนคะตอนนี้คุณจำชื่อเขาได้ไหมว่าเขาคือใคร ใช่ไหม ใช่ท่านดอนไหม ใช่ คุณต้องตอบด้วยว่าใช่ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ ใช่
ยังใช่อยู่นะฮะจริงแล้วก็จะมีหลากหลาย
การแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ว่า ยี่สิบ ล้านโดสไตรมาสสี่มาแน่
พอคำว่าไตรมาสสี่มาทันทีพลึบ
ล้านโดสหรือเปล่าตอบไม่ได้อีกเหมือนกันว่า
พอคำว่า ยี่สิบ ล้านโดสแปลว่าไตรมาสสี่จะมาครบ
หรือไตรมาสสี่เริ่มมาหลอดแรก ตอบไม่ได้
ส่วน ห้าสิบ ล้านโดสที่ว่านี้มาชาติไหน

เขาเป็นคนขายให้เราแล้วเราก็จะดำเนินการต่อไป
ต้องพูดชื่อสหรัฐอเมริกาก็เพราะว่าใจบุญเหลือเกิน
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยจะให้หลายทีแล้ว
ประเทศไม่เอาเพื่อนบ้านเอาหมดแล้ว
แล้วรอบนี้เอาใหม่กัดฟันนี่สหรัฐกัดฟันเหรอ
สหรัฐกัดฟันให้อีกทีให้ไฟเซอร์อีกที

เอาแล้ว เอาแล้ว ต้องเอาแล้วล่ะค่ะ คราวนี้
เราไม่ได้พูดนะ สถานทูตสหรัฐเขาพูดเองเลย
อัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ท่านบอกเองแถลงออกมาอย่างเป็นทางการเองนะฮะว่า

ในฐานะที่เราเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของเขา
เราเป็นพันธมิตรกับเขาเนี่ยเกือบจะสองร้อยปี

ขนาดนี้เลยถึงให้เนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดส
คือถ้าเราไม่ถ้าเขานะไม่ยกคำนี้มาอาจจะไม่เอานะ

อยากให้ รับแล้วนะตามรายงานว่าอย่างนั้นนะครับ
อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี

ไฟเซอร์ของเขาดีจริงดีจริงขนาดไหนคือ
ฉีดเข็มแรกเข็มสองไม่ต้องผสมนะ

ฉีดเข็มแรกเว้นสามสัปดาห์ฉีดเข็มสอง
ต่อได้เลยนี่คือความเร็วสูงของเขา
ไฟเซอร์มีรายงานว่าสามารถฉีดให้เด็กอายุ สิบสอง ขวบ
ขึ้นไปคือวันนี้เราขวายคว้าหาตกลงว่าวัคซีนยี่ห้อไหน

ไฟเซอร์เขาออกมาการันตีแล้วออกมารับประกันแล้ว
แต่ของเขารับประกันกว่าจะมาบ้านเรารับประกัน

ฉีดได้เด็กตั้งแต่อายุสิบสองเนี่ยขึ้นไปได้นะฮะ
ยืนยันนะครับว่า ยี่สิบ ล้านโดสไตรมาสสี่
ล้านห้าแสนโดสสหรัฐให้ฟรีในฐานะมิตรเก่า

ทันใช่ไหม ทันใช่ไหม ตอนนี้เดลต้าครองเมืองไปแล้ว หกสิบสอง อะไรฮะ ทันไหนฮะ
ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะมีแต่คำถามไม่มีคำตอบนะครับ

วัคซีนหน่อยเป็นตัวเลขของสิบเก้ากรกฎาคมใช่ไหม
ส่วนตัวเลขภาพรวมเนี่ยเราขยับข้ามสิบห้าอย่าง
ล้านโดสอะ ยัง

เข็มสองสักสามล้านสี่แสนโดส

เหลืออีกเพียง๑หกสิบกว่าวัน
อีกสักสามวันน่าจะได้สิบห้าล้านอะ
ส่งกำลังใจให้ นะฮะ นี่คือสถานการณ์ภาพรวมของวัคซีนโควิดนะฮะ ครับ ค่ะ ค่ะ